วันนี้เรื่องที่เป็นประเด็นร้อนแรงนะครับ

จะเปลี่ยนแปลงกุญสือมีมากน้อยแค่ไหนเช่นเดียวกันนะครับ
ถือว่าสอบผ่านหรือไม่สอบผ่าน

ในนามของสื่อมวลชนถ้าเป็นตัวเลขออกมาเนี่ย

ผลงานเป็นรูปธรรมกับผลการแข่งขันแล้วก็สอบผ่าน

แล้วก็หลายฝ่ายมองว่าควรจะเปลี่ยนเนี่ย

ก้าวขึ้นไปเป็นทีมระดับหัวแถวของเอเชียนั่นไง

ถ้ามองอย่างตัวเลขที่คุณวรปัตรเรียนให้ทราบ

แต่ถามว่าจะไปถึงระดับเอเชียได้ไหม

งั้นเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันเลยนะครับ
ต่อเนื่องจาก เมื่อวานนะ ครับที่เรามีการพูดคุยกันครับไม่ได้ คิดนะครับ
อะไรก็แล้วแต่ถ้านำไปสู่สิ่งที่ดีกว่า

เราพร้อมหรือยังที่จะก้าวข้ามเอเชียน

ถ้าอยากจะก้าวข้ามก็ต้องคิดใหม่ทำใหม่
เป็นไปได้ใช่ไหมครับที่อาจจะไม่ต่อสัญญา
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นต่อและไม่ต่อ

อยากจะถามไปถึงแฟนบอลชาวไทยว่า
อยากจะเห็นสิ่งที่ดีกว่าหรืออยากจะอยู่แค่นี้

ประโยคนี้เนี่ยแทบจะเปลี่ยนความคิดของทุกคนเลยครับ
มันทำให้ข่าวลือนั้นมันหนักแน่นขึ้น
ใช่ว่ามันมีโอกาสจะเป็นไปได้
ดังนั้นเนี่ยถ้าบอกในข่าวคือมกราคมมีการพูดคุย

เพราะไม่งั้นเนี่ยเตรียมงานไม่ทันนะครับโปรแกรมปีหน้าหนักหน่วงพอสมควร
ส่วนปัจจัยในการเปลี่ยนเนี่ยเดี๋ยวเราพูดคุยกันต่อว่า
เต็ปในการเปลี่ยนทำไมถึงต้องเปลี่ยนในช่วงนี้

ในมุมมองของสมาคมเขาก็ต้องมีความคิดของเขา
เห็นถึงปัญหาหรือว่าแนวทางในการพัฒนาต่อไปนะครับ
ส่วนข่าวลือที่พี่ซิโก้นั้นไม่ได้รับเงินเดือนในการทำงาน
กับทีมชาติไทยมานานถึงสี่เดือน
เป็นเงินรวมมากกว่า ห้า ล้านบาท
ล่าสุดครับพลตำรวจโทพิสันจุนิหลก
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลก็ชี้แจงว่า
เขาไม่เคยได้ยินนะครับว่าพี่ซิโก้พูดถึงเรื่องนี้
มีแต่คนรอบข้างเท่านั้นที่ออกมาพูดแทน
ซึ่งสมาคมมีต้นคั่วนะครับเช็คที่จ่ายเป็นเงินเดือนให้กับพี่ซิโก้อยู่
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าจะนำมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนในการประชุมวันนี้
เวลาสิบโมงเช้าที่อาคารพงศุพีครับ
ก็มาติดตามกันได้นะครับหลักฐานพวกนี้ครับ
แบบนี้ทางสมาคมเองก็คือเป็นการยืนยันนะครับว่า
เรื่องการจ่ายเงินให้กับซิโก้นั้นจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วนั่นเอง

ในการคุมทีมของซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
ตลอดเวลาที่คุมทีมชาติไทยมาผลงานเป็นแบบนี้

จริงถ้าเกิดว่าเรารวมกับโปรแกรมการอุ่นเครื่อง
นอกรอบจะตกประมาณเก้าสิบสามนัด
นัดเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดตัดเฉพาะโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมอย่างเป็นทางการ
ตัวเลขออกมาแบบนี้ถ้าถามคุณชนะในมุมมองของคนที่ทำเป็นสื่อด้วย
แล้วก็มุมมองของแฟนบอลผ่านนะครับ
เพราะว่ามันเกินครึ่งคุณผู้ชมดูจำนวนชนะสี่สิบห้า

เพราะฉะนั้นผลงานมันดีอยู่แล้วอย่างที่เห็น
แต่ว่าจำนวนนัดกับคู่แข่งของเราในการแข่งขันมากกว่าที่น่าสนใจ
คือถ้าเกิดตัดเป็นโซนเป็นทวีปนะครับ
ถ้าเป็นโซนในโซนอาเซียนเนี่ยถือว่าผลงานเราก็ขาดลอย
ตัดออกมาเหลือประมาณสักสามสิบ สามสิบสามนัดนะครับเราแพ้แค่สองนัด
ก็คือแพ้ให้กับอินโดนีเซียแล้วก็แพ้กับมาเลเซีย
ตรงนี้เนี่ยสำคัญ โอ้ซึ่งเป็นเรื่องยาก
อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าคือเราเนี่ยยังเป็นน้องใหม่
ดังนั้นเนี่ยต้องให้เวลาแต่ถามว่าสมาคมนั้นมองเห็นปัจจัยอะไร
ถึงจะเปลี่ยนตอนนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่าถ้าอยากลอง
คงต้องลองในปีหน้าเพราะว่าโปรแกรมอีกห้าเกมที่เหลือ
โด่งดังกว่าด้วยชื่อเสียงนะครับ

เพราะว่าเป็นโปรแกรมใหญ่ที่น่าสนใจคือบอลโลกรอบคันเลือก
ถ้าไม่ดี ก็กลับมาคิดกันใหม่
แต่จะทนกระแสจากแฟนบอลได้หรือไม่

แต่ผมก็เชื่อในการตัดสินใจของสมาคมว่า

ต้องยอมเจ็บปวดถึงจะมีทางเป็นไปได้ในอนาคต
พัฒนาร่วมกันก็ต้องลองผิดลองถูกกันหน่อยนะครับ
เอาละครับมาว่ากันถึงอนาคตกันหน่อย
ถ้าเกิดว่าพี่ซิโก้ตัดสินใจไม่คุมทีมชาติไทยต่อ
แล้วก็ไม่ได้รับการต่อสัญญาจากทางด้านสมาคมฟุตบอลเนี่ยนะครับ

ว่าทางด้านสมาคมฟุตบอลเวียดนาม
แทนที่กุญสือคนเดิมอย่างเหงียนหูถัง
ที่เตรียมลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากพาทีมเวียดนามเนี่ยตกรอบรองชนะเลิศฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันสิบ
ซึ่งเวียดนามก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่บอกเลยว่าเป็นสถิติใหม่ของประเทศ
หากเจรจานี้เกิดขึ้นจริงนะครับ
ล่าสุดครับมีการยืนยันว่าประเด็นนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
เพราะว่าซิโก้นั้นยังมีโปรแกรมเรียนโค้ชระดับโปรไลเซ็นต์
ยาวไปจนถึงปีหน้ารวมไปถึงต้องดูแลครอบครัว
ซึ่งลูกสาวทั้งสองทั้งสามคนนะครับกำลังอยู่ในวัยเรียน
ไม่สะดวกกับการรับงานคุมทีมในต่างแดนครับ